ประเด็นหน้าหนึ่งนะคะก็เป็นประเด็นรองแล้วก็เป็นประเด็นอาทยากรรมที่
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนนะคะว่าเป็นเรื่องของการจี้ชิงทรัพย์นะคะ
หรือว่าเป็นเรื่องของชู้สาวนั่นก็คือเหตุการณ์ที่โจอายุสิบหกปี
ฆ่าแฟนสาวนะคะที่รู้จักกันผ่านทางแอปพลิเคชันบีทอกแล้วก็เสียชีวิต
ตอนนี้มันดาของผู้เสียชีวิตเองก็อยู่ในอาการโศกเศร้าแล้วก็ขอความเป็นธรรมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
นางละมัยคล้ายทองมารดาของนางสาวอัญชาลีเทียนนาคผู้เสียชีวิต
พร้อมกับญาติก็เดินทางมายังสถานีตำรวจนครบานอุดมศุกร์
เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีและร้องขอความเป็นธรรมให้กับบุตรสาวนะคะ
ละมัยก็อยู่ในอาการโศกเศร้าแล้วก็บอกว่ายังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียบุตรสาว
และทราบเรื่องว่าจับคนร้ายได้จากสื่อมวลชนก็เลยเดินทางมาดูด้วยตัวเองค่ะ
พร้อมทั้งยืนยันว่าบุตรสาวนั้นพักอาศัยอยู่ที่ห้องพักแห่งนี้ประมาณห้าปี
คบหามีแฟนกับหนุ่มนักฟุตบอลเพียงคนเดียว
ก็เลยไม่เชื่อว่าบุตรสาวจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคนร้ายตามที่กล่าวอ้างมานะคะ
เนื่องจากว่าได้สอบถามกับเพื่อนสนิทของบุตรสาวแล้ว
ไม่มีใครรู้จักกับคนร้ายหรือว่าเยาวชนอายุสิบหกปีคนนี้มาก่อน
รวมถึงเชื่อว่าคนร้ายน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคน
ก็เลยขอความเป็นธรรมจากตำรวจให้ดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดด้วย
ฟังเสียงแม่หน่อยค่ะ น้องอันไม่เคยมีคนเกลียดคนอะไรคือ
เขาไม่มีอะไรเลย อันนี้หนูนะ แฟนรู้ไหมครับว่าลูกสาวเนี่ยได้มีคบกับผู้ชายคนนี้อยู่ เคยเจอกันไหมครับ แม่ก็ไม่รู้ค่ะคือคนที่เขาคบกันอยู่ปัจจุบันนี้ก็ได้ค่ะได้รู้จากเพื่อนเขานี่แหละค่ะว่าเขาคบกันอยู่ ก็คือก็ยัง
ต้องการความยุติธรรมให้ลูกค่ะคือแม่ไม่มั่นใจว่าเขาคนที่ฆ่านี่จะทำได้คนเดียวค่ะ
คือลักษณะแล้วเหมือนน้องอันโดนจับแล้วก็โดนแทงอะค่ะ
ค่ะก็ได้ข่าวจากโทรทัศน์ค่ะคือตำรวจก็ยังไม่ได้บอกแม่อะไรเลย
ก็ไม่ทราบค่ะคือไม่นึกไม่ฝันเลยว่าลูกจะมาอายุสั้นขนาดนี้
ไม่นึกเลย มันโหดเยี่ยมมากมันทำได้โหดเยี่ยมมากเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในขณะที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะนอนหลับอยู่ภายในห้อง
ส่วนผู้ที่สังหารเนี่ยนะคะเยาวชนอายุสิบหกปีนี้ก็ทราบว่าแฟนผู้หญิงคนที่คุยด้วยเนี่ยนะคะ

มีดปีนเข้าไปห้องทางระเบียง
พอเห็นหลับอยู่ก็เลยใช้มีดกระหน่ำแทงจนเสียชีวิต
ก็เลยไม่มีร่องรอยการต่อสู้
แล้วก็ขับรถเอาทรัพย์สินไปหลายรายการทีเดียว
ด้านร้อยตำรวจเอกวิโรธสุชาติรองสารวัตรสอบสวนสถานี

จากการสอบปากคำเยาวชนชายอายุสิบหกปีนี้
ก็ให้การสารภาพนะคะแล้วก็เข้ามอบตัวเมื่อกลางดึกวันที่สิบสี่พฤษภาคม
ก็เลยเดินทางมาจากบุรีรำเพื่อที่จะมาเจอ
พอเจอแล้วพบว่ามีแฟนอยู่แล้วก็อย่างที่บอกไปหึงหวง
แล้วก็รู้สึกว่าถูกหลอกโกรธแค้นก็เลยลงมือไปนะคะ
เรื่องต้นตำรวจก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง
ก่อนที่จะดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติม

จากว่าผู้ต้องหาก็ยังคงเป็นเยาวชนอยู่